ไปดูเรื่องเศร้ากันหน่อยเรื่องนี้ป้องกันไม่ทันจริงค่ะ
เจ้าของไก่ชนที่จังหวัดชนบุรีโอ้โหนั่งน้ำตาร่วงเลย
ทำไมฮะไก่ชนกว่าสามสิบตัวที่เลี้ยงไว้ค่ะ
หมาวิ่งเข้ามากัดตายเรียบเสียหายไปเป็นแสนเลยค่ะ
นี่ที่เรา ที่เราวงเอาไว้ค่ะจะเห็นเป็นสุนัขตัวผู้เนี่ย

มันพาลูกสมุนมาด้วยอีกสองตัวไปรุมไล่กัดไก่ชนที่อยู่ในซุ้มอะค่ะ
แล้วไก่ชนนี่เขาเลี้ยงไว้แบบหือนะ
โอ้โหคุณเขาเลี้ยงอย่างดีเพราะว่ามันแหม เอาไว้ชนไก่อะ
แล้วเนี่ยสามสิบตัวเขาเพาะเลี้ยงเอาไว้อะค่ะ
เป็นซุ้มไก่ชนชื่อเพชรดอกอ้ออยู่ในอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ตายเรียบไปสามสิบตัวมันกัดไม่เลี้ยงเลยหมาสามตัวเนี้ย
นายชัยเจ้าของซุ้มไก่ชนบอกโอ้โหผมอยากขอความเป็นธรรมมาก

สภาพเนี่ย
ไก่บางตัวก็ร้องแต่ร้องอ่อนแรงมากอะ

เนี่ยค่ะนายชัยโอ้โหดูสภาพสิคุณ
แล้วคนเลี้ยงไก่เนอะคนรักไก่อะ

เจ้าของหมามารับผิดชอบ
เดี๋ยวนี้ทั้งทางจิตใจ
คิดเป็นมูลค่าเงินแสนกว่าบาท
ต้องมาทำแผลต้องรักษามันอีก
ตัวเขากับเพื่อนบ้านเนี่ยพอได้ยินเสียงความ

คราวนี้ฟัดกันโอ้โหฟัดกันนัวฟัดทั้งไก่ฟัดทั้งคน
ใครเข้าใกล้อะไรเข้าใกล้หมามันฟัดหมดเลยค่ะ
สุดท้ายไม่ไหวจริงต้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่อบตพานทอง
ให้มาช่วยจับหมาใส่กรงขังเอาไว้เพื่อตามหาเจ้าของ

เพราะเขาบอกว่าหมาตัวนี้ไม่น่าใช่หมาจรจัดนะคะ
เชื่อว่าต้องมีเจ้าของแน่แต่อาจจะหลุดออกมาจากบ้าน

ต้องมารับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นเขาแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว

โอ้โห ฝากก็ฝากให้ดูแลหมา
หายทั้งหมดนี่ประมาณเท่าไหร่อะครับ ผมยังไม่คิดเลย แต่อย่างน้อยก็ตัวละสามพันแล้ว ไก่ตัวละสามพันแล้วทั้งหมด
พันห้าพันแล้วแต่ราคาแล้วแต่เกรดไก่ด้วย แล้วทั้งหมดนี่กี่ตัวพี่ที่โดนหมาตัวนี้กัดไปครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด
สิบสี่อะ สิบสี่สิบสี่วันนี้โดนวันนี้เหลือแค่สองใช่ไหมวันนี้โดนอีกห้าใช่ไหม หนึ่งสองสามเหลือสามวันนี้โดนอีก นั่นน่ะ
โดนอีกสี่แล้วสิบแปดตัวทั้งหมดอะที่โดนกัด บ้านลุงนู้นอีก
สามสิบกว่าตัว เนี่ยค่ะถึงแม้ว่าจะพูดด้วย
น้ำเสียงแบบหัวเราะแต่ก็เป็นการหัวเราะแบบแค่นหัวเราะอะ
อ่าก็ต้องให้เจ้าของหมาเขามาดูแลกันว่าจะเอายังไง